ไม่แน่ใจว่ามีแฟนข่าวคนไหน
เคยจัดงานศพที่วัดบ้างหรือเปล่า

พวกค่าใช้จ่ายมันคิดยังไง
คือทางวัดเป็นคนเสนอค่าใช้จ่ายมา
มาบอกกับญาติของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า

ไม่แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ย

แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมทำบุญ

แต่ลูกสาวผู้ตายคนนี้ครับ

รวมแล้วเนี่ยเกือบสี่หมื่นมีอะไรบ้างล่ะ
ค่าบำรุงวัดของใช้พันบาท

แล้วก็ค่าบำรุงโรงเย็น สองพันห้าร้อย

เอาล่ะนักข่าวก็เลยไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตครับ

และเป็นเจ้าของโพสต์ด้วยเธอเล่าแบบนี้คุณผู้ชม

ว่าวัดจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่างแบบนี้
ไล่มาเป็นรายการรายการแบบนี้เลย

รวมตัวเลขมาเสร็จสับเป็นเงิน สามหมื่นเก้าพัน

บอกเท่าที่ไปงานศพมาก็หลายวัด
ไม่เคยเจอวัดไหนบอกมาแบบนี้เลย

ถ้ารู้นะถ้าเธอรู้นะว่าวัดนี้จะเรียกเก็บมาแบบนี้

เพราะทางครอบครัวเธอไม่ได้มีเงินมากมายอะไร

นี่ต้องมาทุกข์ใจกับค่าใช้จ่ายเกือบ๔๐๐๐

เธอบอกว่ามีคำพูดหนึ่งของพระที่พูดกับเธอ

เธอไม่คิดว่าไอ้คำพูดประโยคนี้พี่น้ำแข็ง
จะออกมาจากปากคนเป็นพระ

คำพูดของพระที่ทำให้เรารู้สึกว่าฟังแล้วมันหมดศรัทธาเนี่ยคือเขาพูดยังไงคะ
เขาพูดว่าจนแล้วทำไมไม่บอก
แต่ทำไมเราถึงมีเงินจัดงานซื้อกับข้าวเลี้ยงแขกได้
มีเงินจ้างแม่ครัว
อันนี้คือ บอกตรงว่าฟังแล้วมันหดหัวค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วคำพูดพวกนี้ไม่สมควรที่จะออกมาจากพระสงฆ์

คุณผู้ชมฮะอันนี้ที่ เรานำ มาเสนอเนี่ ยเป็น มุม ของ ฝั่ง ลูกสาวของผู้ที่ไปจัดงานศพนะของพระ ที่ทำให้เรารู้สึก ว่า ฟังแล้วมัน หมด ศรัทธา คือเขาพูดยังไงคะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าทางวัดหรือว่าพระสงฆ์ของวัดแห่งนี้ได้พูดตามประโยคนี้จริงหรือไม่นะฮะ

นักข่าวเราพยายามติดต่อสอบถามไปทางวัดนี่แหละ ทางวัดนี่ประกาศออกลำโพงขยายเสียงของทางวัดเลยนะ

ประกาศบอกหากใครทำให้วัดเสียชื่อเสียงเนี่ยจะฟ้องร้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็เลยทำให้ทีมข่าวของเรายังไม่ได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกับเรื่องนี้
ยังไงก็ตามครับนักข่าวเนี่ยเตรียมจะบุกสำนักพุทธศาสนาจังหวัดระยองวันนี้นี่แหละ
จะไปถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันผิดกฎระเบียบหรือเปล่าและทางสำนักพุทธเนี่ย จะออก action อะไรบ้าง
จะมาดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ
คือจริงอะนะพอดอมถามไปตั้งแต่ก่อนจะเล่าข่าวนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะ
เออว่ายังไง คือเขาก็บอกว่า วัดบอกว่าแล้วแต่โยมให้แต่ให้น้อยวัดก็ไม่ยอมนะคะอันนี้ก็มี
บางคนก็บอกว่าบางวัดเป็นแบบนี้เยอะคือจะบอกมาเลยนะว่ากี่บาทกี่บาทจัดกี่คืนเป็น เงินเท่าไหร่เนี่ย ครับ
อย่างคุณผู้ชมก็บอกว่าจริงนะจริงเป็นเหมือนกันค่ะวัดที่บ้านเรียกทุกอย่างเลย
แถมยังเหมือนกับว่าคนที่ดูแลวัดเขาก็มีการขอขอซอง เพิ่มอีกด้วย อ๋อ

คุณผู้ชมยูทูปใช่ไหมเอาคุณผู้ชมเฟซบุ๊กไลฟ์บ้าง ว่ายังไง
วัดแถวบ้านก็แจงอัตราค่าใช้จ่ายต่างแต่ไม่ละเอียดเท่าในข่าว

อีกท่านหนึ่งหลักหมื่นอัพค่ะ
นี่ครับความเห็นของคุณผู้ชมนะมีประโยชน์แล้วเราทุกคนอ่าน
มันสะท้อนไปใช่แล้วเดี๋ยววันนี้คงจะได้มีคำชี้แจงออกมา

เพราะว่าเข้าไปดูจริงนะคุณผู้ชมก็จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับจะสวดกี่คืน
คืนค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะทวีคูณมากไป
เอาสวดคืนนึงสวดสามคืนสวดเจ็ดคืนมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ครับ